กันที่การขับรถปาดหน้ากันนะฮะ
เขาเจอรถยนต์หรูขับปาดหน้า

นี่นะผมเนี่ยเป็นลูกหลานตำรวจยศใหญ่

สุดท้ายคนโดนปาดเขาก็ไปแจ้งความ
สถานีรถไฟแห่งหนึ่งนะฮะจากนั้นเนี่ยชายที่ขับรถยนต์
เป็นผู้ชายสูงอายุด้วยนะคนที่เขาโดนต่อยเนี่ยนะฮะ
ลงมาชกจนบาดเจ็บโดยมีรบพอของการไฟฟ้า
ขออภัยนะฮะเป็นสถานีการไฟฟ้าถูกแล้วนะฮะ
โดยมีรบพอของการไฟฟ้าพยายามเข้าไปห้าม

ผู้ก่อเหตุอ้างว่าโอ๊ยเนี่ย
ขออนุญาตนะกูเนี่ยเป็นลูกหลานตำรวจใหญ่นะ เออนี่คนนี้ ก็เลยไม่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งกับเขาเลยครับ เหตุการณ์มันเกิดเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา เมื่อวานทีมข่าวเรา เนี่ยเห รอ อืม อืมค่ะ อืม

ไปที่บริเวณจุดเกิดเหตุคือประตูทางออกของสถานีไฟฟ้าแรงสูงเขตหนองจอก
ก็มีรอปภคนนี้ออกมาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุ
มันอยู่ประมาณสักตีห้านะของวันที่เจ็ดกันยายน
ระหว่างที่เขาเข้ากะกลางคืนอยู่เปิดประตูเข้าออกอยู่
เพื่อให้พนักงานขับผ่านไปผ่านมา
จู่มีรถเก๋งก็คือรถของคนโดนทำร้ายเนี่ยของนายสมหมาย

ซึ่งเป็นในช่างเทคนิคชำนาญการ
ก็เลี้ยวเข้ามาด้วยความเร็ว ระหว่างนั้นเนี่ยระหว่างที่นายสมหมายจะเลี้ยวเข้ามา ค่ะ
ขับมาปาดหน้าซะก่อนไม่ให้เลี้ยวเข้า
แล้วลงไปกระชากคุณลุงสมหมายมาต่อย
จนกระทั่งรบพอเขาเห็นก็เลยเข้าไปห้าม
แล้วถูกคนขับรถหรูต่อยไปอีกคนนึงครับ
บาดเจ็บไปทั้งคู่นะฮะ
พอเขาบอกว่าประตูรั้วนี้จะปิดอย่างที่เห็น

เพราะว่าเป็นช่วงของการผลัดเปลี่ยนกับรับประพอพอดี
แล้วก็การผลัดเปลี่ยนกะของพนักงานช่วงกลางวันกลางคืน
พอดีก็เลยต้องมีการเปิดประตูทิ้งไว้นะครับ
ทีนี้เราไปถามลูกชายของคุณลุงสมหมาย
จะทราบเรื่องว่าคุณพ่อโดนต่อย

เพื่อติดต่อทางการไฟฟ้าเพื่อขอดูกล้องวงจรปิด

แล้วบอกว่าตอนนี้พ่อก็ยังงงอยู่ว่า
ทำไมพ่อหนุ่มคนนี้ขับรถตามมาทำร้ายเขา

เขาไปเจอรถคู่กรณีจอดติดไฟแดงอยู่

ตอนนั้นเขาขับอยู่ช่องซ้ายสุด
ไม่ได้บีดแร่ใส่รถคู่กรณีเลย
ไม่ได้ปาดหน้าไม่ได้ขับรถกวนพ่อหนุ่มคนนี้เลยแม้แต่น้อย
โอ้โหแต่ดูสิ่งที่คุณลุงสมหมายโดนสิ
คุณลุงสมหมายจะเกษียณอายุราชการหนึ่งตุลานี้อยู่แล้วนะ

ใช่แล้วสิ่งที่คุณลุงสมหมายโดนดูสิคะ
กระดูกแขนซ้ายแตกหน้าตาบวมปูดได้รับบาดเจ็บขนาดนี้
ครับดูสิอายุก็หกสิบแล้วนะหนุ่มคนนั้นจะไปต่อยทำไมก็ไม่ทราบ
ทีนี้ถามว่าเจอตัวไหมเจอครับพันธุ์ตำรวจเอกกฤษดางจิตรีพล
ผู้อำกับการสอนอลำผักชีท้องที่เกิดเหตุบอกว่าตอนนี้ตรวจสอบประวัติแล้ว
คนก่อเหตุก็คือนายวรวัตรเมียนเพชรอายุยี่สิบเก้าเป็นคนขับรถสปอร์ตหรูสีดำ
อืมแล้วเขาไม่ได้เป็นลูกหลานตำรวจใดใดทั้งสิ้นเป็นคนธรรมดานะฮะ
ไม่ได้เป็นญาติของตำรวจในสอนอนลำผักชีด้วย แต่คำพูดที่อ้างว่าเป็นคนรู้จัก ค่ะ
เป็นญาติกันกับผู้กำกับอะไรต่างนานาเนี่ยมันเป็นแค่คำขู่
ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งตกใจกลัวเท่านั้น
นี่คือถามผู้กำกับสนลำผักชีถูกไหม
ทีนี้ต้องไปสอบปากคำตัวคนที่ต่อยเนี่ยคือนายวรวัตร
นายวรวัตรบอกแบบนี้ผมก็ไม่ได้พูดกลางใส่ลุงสมหมายนะ
เรื่องที่บอกว่าผมเป็นลูกหลานตำรวจสนลำผักชีเนี่ย
ผมไม่ได้พูดเพราะว่าพ่อผมไม่ได้เป็นตำรวจ

คือผมไม่ได้อ้างว่าผมเป็นลูกตำรวจที่เขาบอกนะ

แล้วเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมการให้ข้อมูลเนี่ยมันไม่ตรงกัน
ถูกต้อง ก็รอปภเขาได้ยินว่าพูดอย่างนั้น สองฝั่ง เออ
เบื้องต้นก็ต้องเอาผิดแหละ ต้องโดนเอาผิดไป ใช่ค่ะ
ดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็บุกรุก
ส่วนข้อหาอื่นตอนนี้อยู่ระหว่างรอพนักงานสอบสวน
สรุปสำนวนคดีอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ว่าแต่หลักฐานมันก็ชัดแหละไปต่อยเขาขนาดนั้นคุณลุงหกสิบแล้วนะครับ